ทำลายข้าวของทุบรถชาวบ้าน

พูดคุยเกลี้ยกล่อมอยู่นั้นไม่เป็นผล
สุดท้ายจุดจบต้องใช้ปืนไฟฟ้าแบบนี้ครับ
โวยวายแบบนี้ ตำรวจต้องจับกดแบบเนี้ย
เป็นการทำงานของตำรวจชุดเคลื่อนที่เร็ว
สพวิชิตที่ภูเก็ตไปปิดล้อม
ตอนแรกเกลี้ยกล่อมก่อนแต่สุดท้ายเนี่ย
คือเขาไม่หยุดก็ต้องใช้ปืนไฟฟ้ายิง
เป็นชายชาวรัสเซียอายุสักประมาณยี่สิบหกปี

เลยนะฮะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับล้มทั้งยืนแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายพอโดนปืนไฟฟ้าปุ๊บตำรวจต้องรีบเอาไม้งาม
ไปล็อกตัวเอาไว้อีกทีหนึ่งนะเขาก็ส่งเสียงร้องลั่นคุ้มครั่งอยู่
นะครับคือก่อนหน้านี้ ชาวบ้านเห็นว่ามาเดินเอะ
โวยวายทำไมเห็นท่าไม่ดีก็เลยแจ้งตำรวจเข้ามาเพราะว่าคุ้มครั่งนะฮะ
เอาขวดน้ำอัดลมเป็นอาวุธเดินโวยวายทุบรถชาวบ้าน
รถชาวบ้านเสียหายไปสี่คันครับอยู่ที่นี่เดี๋ยวดูประตูโอ้ย
กระจกยุบแบบนี้พังเลยนะฮะคือเขาไปทุบเนี่ยรถจอดอยู่หน้าคอนโดมิเนียม
นะฮะตำรวจไปถึงก็พยายามคุยเกลี้ยกล่อมให้เขาสงบสติอารมณ์
แต่คุยกันไม่รู้เรื่องครับยังเดินไปทั่วสุดท้ายตำรวจ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะบานปลายเดี๋ยวรถชาวบ้านจะเสียหายมากกว่านี้
ก็เลยใช้ปืนไฟฟ้ายิงเข้าไปเขาก็เลยล้มทั้งยืนแบบนี้
แล้วก็ถูกล็อกตัวนำตัวไปส่งโรงพยาบาลก่อนนะฮะตำรวจบอกว่าชายคนนี้คุ้มครั่ง
ก็คือคุยไม่รู้เรื่องครับสิ่งที่ทำมันเป็นไปตามยุทธวิธี
ฟังเสียงตำรวจหน่อยแล้วกันนะฮะ
ในเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจะต้องใช้ปืนไฟฟ้านะครับปืนไฟฟ้าของทางราชการนะครับ
ยิงไปนัดแรกเนี่ยระบบวงจรยังไม่ทำงานนะครับก็

ครับก็ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีครับ
คือตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยนะฮะก็ยังไม่ทราบ
ว่าที่คุ้มครั่งเนี่ยเกิดจากอะไร
เมาเหล้าผิดหวังอะไรมา
แต่เบื้องต้นก็ต้องให้ผู้เสียหายคือเจ้าของรถทุกคันที่เสียหาย
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้

แต่ว่าตำรวจเขาก็ต้องกันตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ